พาไปดูก่อนนะคะมันเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นที่จังหวัดชายภูมิ

เพราะว่าตรงที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ย

และนี่ไม่ใช่อุบัติเหตุแรก
ก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีอุบัติเหตุเกิดขึ้น

ตรงจุดเกิดเหตุหลักกิโลเมตรที่ สิบสาม

ที่บ้านกุดตุ้มตำบลกุดตุ้มเนี่ยนะคะ

ใกล้กันมีจักรยานยนต์ยามาฮ่าสีเขียวดำ

รถบรรทุกคู่กรณีก็จอดอยู่

นายกิติชูทองหลางคนขับรถบรรทุก
เขาเล่าบอกว่าเขาขับรถบรรทุก

จะไปส่งให้ลูกค้าที่อำเภอบำเน็ตนรงค์

ซึ่งเป็นถนนสองเลนสวนกัน

เขาอ้างว่าผู้ตายขี่มอเตอร์ไซค์สายไปมา
แล้วก็พุ่งชนประสานงากับรถเขา

เสียชีวิตเลยทีนี้ชาวบ้าน
เขาบอกว่า มันต้องเป็นอาถรรพ์
เลขสิบสามของหลักกิโลเมตรแน่

ขับรถเก๋งเสียหลักชนต้นไม้

มีผู้สังเวยชีวิตอีกหลายต่อหลายศพ
ชาวบ้านเขากลัวมากใครต้องขี่ผ่านตรงนี้
ช่วงพบค่ำช่วงกลางดึก
ช่วงเช้ามืดนี่อุ้ยภาวะกันเป็นแถบเลย

ก็ต้องนำตัวคนขับรถบรรทุกไปสอบปากคำ
อย่างละเอียดนะคะเพื่อตรวจหาดูด้วย

รวมถึงศพผู้เสียชีวิตก็ต้องถูกส่งไป
ชนสูตรก่อนมอบให้ญาติด้วยค่ะ